ช่วงนี้กลับมาก่อติดเรื่องของการชุมนุมกันบ้างนะครับ
ซึ่งล่าสุดผู้ชมนุมนั้นสามารถเข้าไปใช้พื้นที่ของบริเวณท้องสนามหลวงได้แล้วนะครับ
ติดตามล่าสุดพร้อมกันกับคุณสิริวัณรักษัตริย์รายงานสดเข้ามาครับ
เป็นไปตามเป้าหมายของทางแก่นำกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะคะ
ที่ประกาศเจตจำนงก่อนหน้านี้ว่าจะเข้าใช้พื้นที่สนามหลวงให้ได้ค่ะ
และล่าสุดตอนนี้นะคะบรรยากาศสดที่บริเวณท้องสนามหลวงนะคะ
ก็มีการเคลื่อนตัวออกมาของแก่นำกลุ่มธรรมศาสตร์แนวร่วม
เข้าใช้พื้นที่สนามหลวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะคะคือบรรยากาศสดเลยนะคะ
ที่ทางแก่นำกลุ่มธรรมศาสตร์แนวร่วมแล้วก็มวลชนนะคะ
เคลื่อนตัวออกมาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ค่ะ
หลังจากที่เมื่อช่วงเช้านะคะได้มีการเปิดประตูรั้วเข้าไป
เข้าไปใช้สนามฟุตบอล ในมหาวิทยาลัยนะคะเป็นจุดปลายสายย่อยในช่วงหนึ่งนะคะ
แล้วก็เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาสิบนาทีก่อนหน้านี้นะคะ
ทางแก่นำนายพระฤทธิวรักษ์หรือแพนกวินค่ะ
นางสาวปนัสยานะคะหรือว่ารุ้งนะคะได้ขึ้นรถขยายเสียงค่ะ
ประกาศเชิญชวนให้มวลชนนะคะ เข้ามาใช้พื้นที่สนามหลวงนะคะ
เพราะเป็นสนามของราศดรค่ะแล้วก็ประกาศว่าจะปักหลักชุมนุมที่นี่นะคะในคืนนี้
แล้วก็ให้มวลชนทุกคนนะคะจับจองพื้นที่ค่ะ
วลชนตอนนี้นะคะเริ่มที่จะเยอะแล้วนะคะ
อีกฝากฝั่งหนึ่งนะคะก็เป็นเวทีค่ะตอนนี้ได้มีการจัดเตรียมเวทีแล้วนะคะ
เวที ที่จะใช้สำหรับการปราศัยใหญ่ในช่วงค่ำวันนี้นะคะซึ่งทางแก่นำก็บอกว่า
ไฮไลท์สำคัญในการปราศัยใหญ่ในช่วงค่ำวันนี้นะคะก็จะมีการขึ้นเวทีของทั้งเพนกวิน
รุ้งนะคะรวมถึงนายอานนท์นำพาที่วันนี้ค่ะ
จะขึ้นเวทีปราศัยในช่วงเวลา ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด นาฬิกาค่ะซึ่งก็บอกว่าเนื้อหาในการขึ้นปราศัยวันนี้นะคะ
จะมีความแตกต่างจากเวทีที่ผ่านมาด้วยค่ะ ต้องจับตานะคะการขึ้นเวทีปราศัยใหญ่ในท้องสนามหลวงในช่วงเย็นวันนี้นะคะ
ที่จะมีแก่นำคนสำคัญหลายคนนะคะขึ้นเวทีประสัยค่ะ
ทั้งหมดคือบรรยากาศที่เกิดขึ้นล่าสุดตอนนี้ค่ะศิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากท้องสนามหลวงค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามการชุมนุมได้อีกครั้งตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปกับหน้าจอไทยรัฐทีวีนะครับ